การน้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ ตามภาพด้านหลังเลยมู่หลานพ่นพิษเชียงรายจมบาดาล
โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนนะคะก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้ระดับน้ำในพื้นที่นะในแม่น้ำใต้สะพานวัดได้หกเมตร
แต่ถ้าเป็นพื้นที่ของประชาชนตามภาพที่คุณผู้ชมเห็น
น้ำเนี่ยมันเอ่อออกจากริมแม่น้ำมาเข้าบ้านประชาชนจุดนั้นหนึ่งเมตร
เมตรนี่รถไปไม่ได้แล้วนะคะ รถ จักรยานยนต์ไม่ต้องพูดถึงรถยนต์ไม่ต้องพูดถึง ใช่ ค่ะ
แม้แต่คนเองเนี่ยเดินยังลำบากเลยและมีคนพยายามเดินออกจากบ้าน
และไหลตามน้ำไปด้วยนะคะเอามาตรวจสอบสถานการณ์กันก่อนนะคะ
อย่างที่บอกไปใต้สะพานพรมแดนตอนนี้น้ำแตะระดับหกเมตร
น้ำหกเมตรเนี่ยและไหลทะลักเข้าท่วมร้านค้าและชุมชนริมแม่น้ำสาย
โดยเฉพาะที่ตลาดร้านขายสินค้าของฝากสายลมจอยค่ะ สูงหนึ่งเมตรแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าเขาติดอยู่ในร้านกันนะคะอยู่ในบ้านของตัวเองก็หลายจุดไม่สามารถออกมาได้
เพราะถ้าออกมาเจอน้ำแบบนี้มันเชี่ยวมันต้านไม่อยู่
นอกจากนี้น้ำไหลทะลักเข้าไปพื้นที่อื่นอื่น
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ชั้นในก็คือชุมชนไม้ลุงขุน

จุดนี้ประชาชนอยู่อย่างหนาแน่นเช่นเดียวกัน
น้ำแรงมากแรงถึงขนาดไหน
เนี่ยค่ะ ผ้าใบเป็นลักษณะหลังคาผ้าใบ
ที่คุณผู้ชมมองเนี่ยอย่าคิดนะว่าเฮ้ยไปถ่ายทำไมในคลองในแม่น้ำ ไม่
นี่ไม่ใช่นี่คือเคยเป็นถนนมาก่อน
เคยเป็นถนนและเห็นไหมคะหลังคาผ้าใบ
ออกมาจากตัวบ้านเรียบร้อยโดนน้ำซัดค่ะ
นี่นี่ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะน้ำซัด
และทุกอย่างมันเกี่ยวกันไปด้วยกันหมดเลย
เขาบอกว่าร่มขายของตู้เย็นรถเข็นเต็นต์ขนาดใหญ่

ชาวบ้านถ่ายภาพนี้ไว้ได้นะคะให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งค่ะ
ล้มไปแล้วครับ ล้มไปแล้ว อืม โอ้

นอกจากสิ่งของแล้วคนก็มีคนที่พยายามจะออกจากบ้านก็มี
เพราะเขากลัวว่าถ้าติดอยู่ในบ้านอาหารไม่มีน้ำไม่มี

เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปพยายามเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะ
นี่เป็นภาพของคนที่พยายามจะเดินฝากกระแสน้ำ

และต้านไม่ไหวแม้ว่าจะจับเชือกอะค่ะ
เอ็นไปเอ็นมาบางคนล้มลงไปเลย
และเขาบอกว่าปีนี้นะคะสถานการณ์น้ำที่อำเภอแม่สาย
มันแรงกว่าทุกปี
คนเสื้อเหลืองเนี่ยค่ะไหลไปตามน้ำแต่แต่คนนี้ปลอดภัยนะ
ยืนขึ้นมาได้เนี่ยนะคะบางคนไหลไปตามน้ำก็มีคนมาช่วยไว้ได้
ทีนี้ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการช่วยเหลือ
เป็นช่วงเวลาแห่งการแสดงน้ำใจต่อกัน
ที่แม่สายค่ะแม้ว่าน้ำจะมาเยอะขนาดนี้
แต่น้ำใจก็มาเป็นสายเช่นเดียวกัน
น้ำใจคนที่ช่วยกันยามน้ำท่วมค่ะ
ส่งข้าวข้ามกระแสน้ำช่วยเหลือเพื่อนบ้าน
เจ้าของคลิปเขายืนอยู่บนชั้นสองของบ้านตัวเองนะ
เอาเชือกมาผูกกับขวดน้ำแล้วคว่างไปให้เพื่อนบ้าน
พอเพื่อนบ้านได้เชือกดึงขึงเอาไว้
จากนั้นสิ่งที่ตามออกไปไม่ใช่น้ำอย่างเดียวไง
น้ำเพิ่มเอาไปอีกสักหน่อยนะมีอาหารด้วย
ชักรอกไปคือลักษณะเอาขวดเนี่ยค่ะเอาขวดคว่างไปก่อนเพื่อให้มันเกิดน้ำหนัก ถ่วงน้ำหนักก่อน
แล้วใช้เชือกฟางธรรมดาเลยนะคุณ ธรรมดาเลยค่ะ
ตอนนี้ในบ้านมีอะไรเอามาช่วยเพื่อนบ้านไว้ก่อน
แล้วเพื่อนบ้านต้องการอาหารแล้วก็ถังน้ำแน่

อาศัยว่าอยู่ที่ชั้นบนไงแล้วให้มันไหลไปแบบนี้ค่ะไม่ต้องใช้กลไกอะไรเลย
มีอย่างเดียวคือน้ำใจนั่นแหละแล้วก็ส่งให้แบบนี้นะคะ ทีนี้ไปดูทางฝั่งของเมียนมากันหน่อย
ฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะคะฝั่งท่าขี้เหล็ก
สภาพภูมิศาสตร์พื้นที่ของเมืองเนี่ย
ตัวเมืองขี้เหล็กเขาอยู่สูงกว่าแม่สาย
แต่ถามว่าได้รับผลกระทบไหม
ได้นะ นี่คือขนาดสูงกว่าแม่สายน้ำยังขนาดนี้

น้ำท่วมเหมือนกันถนนเกือบทุกสายค่ะ
ถูกน้ำแบบนี้จนกลายเป็นแม่น้ำ
ถนนกลายเป็นแม่น้ำแล้วตอนนี้โดยเฉพาะตลาดท่าล้อ
เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดของท่าขี้เหล็ก
น้ำสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรอ้าว

น้ำก็น้ำก็สูงกว่าฝั่งเราเหมือนกันไง
ว่าของเขาหนักมากเมตรห้าสิบคุณสุภาษาราไปยืนเท่าไหนอะน้ำ
ไม่เห็นดิฉันค่ะเอางี้ดีกว่าพอดีเป๊ะนะคะ
สภาพร้านค้าที่อยู่จุดนี้สองร้อยร้าน
ชั้นล่างมิดเกือบถึงชั้น๒
เห็นแค่เต็นต์ผ้าใบเหมือนกัน
ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนบ้านเช่นเดียวกันนะคะ
นายพาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

เผยว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ได้รับผลกระทบทั้งหมด เก้า อำเภอ
ที่อยู่ริมแม่น้ำกกน้ำคำน้ำสายน้ำรวก

โดยเฉพาะอำเภอแม่สายน้ำสูงความเสียหายเจ็ดตำบล
ทั้งหมดกว่า แปดพัน ครัวเรือน
คาดว่าถ้าเราก็อยากให้ท่าเหมือนกันนะ

สถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ
ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
น้ำก็จะระบายลงสู่แม่น้ำไปอะเนาะ
แต่ต้องฝากวันนี้และวันพรุ่งนี้ไปได้ก่อนนะ
ขอให้ไม่มีฝนตกเติมลงมาอีกนะคะ ใช่ค่ะ
ดูการช่วยเหลือคุณผู้ชมส่งข้อความมาได้นะคะ
ผ่านทางไลน์หน้าจอของเราให้กำลังใจกับชาวแม่สายด้วย
แล้วก็รายงานสภาพอากาศในพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่มาด้วยนะคะ
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะทำงานหนักเหมือนกัน ใช่ค่ะ